โอ้โหจริงรู้สึกดีใจด้วยกับธุรกิจใหม่ของเพื่อนเพื่อน
ผมก็ทำงานหนักมากทำงานเหมือนติดหนี้อะ

แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่เพื่อนผมทำอะ
ตั้งแต่เราทำงานมาด้วยกันแล้วพอมาทำรายการด้วยกันเนี่ย
ผมเห็นถึงความแบบที่เขาเป็นคนพิถีพิถันในเรื่องของการทำงาน

ที่ออกมาอะไรก็มาแสดงความยินดีกับเพื่อนจริงๆ
มีอวยพรอะไรไปกันหรือยังคะหลังไมค์
ก็จริงก็เคยคุยกันนิดหน่อยแหละว่าแบบ
ก็ขอให้มันดีแล้วก็ขอให้เรียกว่าคลองตลาดได้นาน
ต้องลองครับคิดว่าวันนี้น่าจะได้กลับไปลอง
เอาเป็นแบบเราๆนี่แหละ นะครับ อะ เข้าเรื่องเลยค่ะกับเพื่อนเราค่ะแมทภีรนีย์ค่ะ นั่นไงว่าแล้ววันนี้ต้องโดนแน่เลย
มีพูดคุยให้กำลังใจต่างๆบ้างไหม
บอกตามตรงเลยว่าให้กำลังใจล้วน
ใครก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ไม่ใช่เรื่องผิดมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
แต่ผมอยากให้ใช้สติในการตัดสินใจด้วยนิดนึงเพราะผมเชื่อว่าในมุมมองผมผมเชื่อว่า
เรื่องบางเรื่องคนสองคนอาจจะรู้ดีที่สุดหรือใครอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้ไม่อยากให้เกิดการว่ากันด่าทอกันอะไรอย่างนี้
อันนี้ในส่วนตัวของผมแต่ในสิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้ผมแค่รู้สึกว่าเพื่อนผมน้องผมน่าจะน่าจะแบบรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างนี้
รู้สึกแย่กับกับเรียกว่าคอมเมนต์ของสังคมอะไรอย่างเงี้ยฮะในในในมุมของผมคือผมทำได้ให้กำลังใจเขาจริงๆ
ได้โทรหรือไลน์ไปคุยกับเขา ไลน์ไลน์ส่วนใหญ่จะเป็นการการไลน์หาอะไรอย่างเงี้ย เขาว่ายังไงบ้าง
คือผมพูดตรงว่าผมไม่ลง detail ไม่ลง detail เลย เพราะว่าเรื่องเรื่องความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยผม
ก็ถือว่ามันก็ต้องมีระยะให้กันและกันอะไรอย่างนี้
เขาอาจจะไม่อยากพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แค่บอกเขาว่าเฮ้ยเธอ สู้นะ
ขอขอให้เธอผ่านไปให้ได้ขอให้ให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีเราเราเป็นกำลังใจให้
จะจะเป็นในลักษณะนี้ เราตกใจกับข่าวที่ออกมา เออว่าแบบเขามีการแบบ
คือจริงๆก็แอบตกใจเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ได้ยินข่าวมาก็แบบเออ
ก็ได้มีไลน์คุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบไม่ได้ลง detail ก็ถามว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เราก็บอกเออเราเห็นข่าวอะไรเงี้ยแล้วเราพอเราเห็นข่าวเราก็รู้แล้วว่าจะน่าจะต้องมีกระแสเกี่ยวกับด้านลบเกิดขึ้นแน่ๆเลย
ก็ก็ให้กำลังใจไปตั้งแต่ คือตัวเกรทเองก็ไม่คิดว่ากระแสต้านมันจะแรงขนาดนี้ เออผมไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเลยครับ แค่รู้สึกว่ามันก็มันสามารถทำให้คนเข้าใจแบบนั้นได้อยู่แล้วแหละ
แต่เพียงแค่แบบผมเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่ภาพที่ทุกคนแค่รู้ในระดับความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่
ผมว่ามันน่าจะมีดีเทลอะไรหลายอย่าง
ที่มันจะเป็นข่าวทุกวัน คือนึกว่า อยากให้ ลอง ก่อนหน้านี้ที่จะเกิดดราม่าอย่างเงี้ยพี่เกดได้คุยกับตัวแมทก่อน ที่จะเป็นข่าว ตอนแรกมันมีข่าว มีมีตอนช่วงข่าวลืออะไรเงี้ยเราก็ได้ยินพร้อมกันพร้อมกับช่วงข่าวลืออะไรเงี้ย
เพราะว่าเหมือนแบบผมถ่ายละครกับเพื่อนเขาถ่ายละครกับน้องอู๋เพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ย
แบบเฮ้ยโทรหาแมทหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่ได้เจอกันนานไม่ได้คุยกันนาน
ก็แบบว่าเฮ้ยเธอเป็นไงอะไรอย่างนี้ก็ล่าเริงดีครับ
ในฐานะคนที่สนิทกันพี่เกรทเราเรามั่นใจในตัวเพื่อนเราแค่ไหนคะว่าแบบว่าไม่ได้
ไม่ได้เป็นฝ่ายผิดอะไรอย่างนี้
ใครผิดใครถูกหรืออะไรอย่างเงี้ยพูดในเรื่องของแบบ
เรื่องของความรู้สึกผมเชื่อว่าแมทเขาก็โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรอย่างนี้
หลายอย่างในเรื่องของความรักในเรื่องของการทำงานเขาก็น่าจะตัดสินใจได้ดี
เราก็แค่เวลาเวลาเขาเจอปัญหาหรือว่าเจออะไรบางครั้ง
ถ้ากำลังใจของเรามันทำให้เขาผ่านช่วงร้ายไปได้ผมก็ยินดีมาก
เรียกว่าเกรทอยากให้เขารอให้ทุกคนรอฟังเหตุผลของแมทก่อน
ก็ผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีเหตุผลของเขาอยู่แล้วครับ
อันนี้มันก็แล้วแต่มุมมองของสังคมหรือมุมมองแต่ละคน

แสดงว่าเราเตรียมตัวเตรียมใจแล้วว่าจะโดนถามเรื่องนี้อีกแล้วเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนโดน เตรียม
เตรียมตัวเตรียมใจมากจริงแล้วเมื่อกี้อยู่ช่องก็แบบว่า
วันนี้มางานบอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมีโดนถามเรื่องแมทแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย

ยังไม่ได้บอกเลยฝากคิดถึงด้วยต้องไปเจอใช่ไหม

ไม่ได้ยังไม่ได้ไลน์ไม่ได้ไลน์ครับยังไม่ได้ไลน์แค่

ใช่ใช่ประมาณนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ลูกข่าว นี่ค่ะข่าวมาก
เกสเกสปิดตัวมาเกสเกสปิดตัวให้หน่อยปิดตัวมาเลย ครับ
เกสเกส